เครื่องนี้เนี่ยเก๋แล้วก็เจ๋งมากๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สาวๆ She Wants นะคะ มาเจอกับไม้ที่วันสยามแบบนี้นะคะ รับรองว่าวันนี้ค่ะจะต้องพา
ให้เป็นเมืองแห่งคนรักโลกเอาไว้

หลายๆคนน่าจะอยากรู้แล้วว่าที่นี่นะคะ
จะมีไอเดียอะไรเจ๋งๆ มากมายขนาดไหนนะคะ
วันนี้บอกเลยว่ามายจะพาทุกคนไปซอกแซกกันค่ะ

ถ้าจะให้พูดถึงนะคะ เทรนด์ที่มาแรงในปี สองพันยี่สิบ นี้นะคะ
ซึ่งจะเห็นได้เลยนะคะว่าหลาย ๆ แบรนด์เนี่ยก็มาร่วมรณรงค์ต่างๆ

รวมถึงการใช้วัสดุต่างๆที่สามารถย่อยสลายได้
ซึ่งถ้าเกิดว่าใครตามเทรนด์นี้ไม่ทันบอกเลยว่าไม่ได้แล้วนะคะ
เราจะสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงได้หลาย ๆ อย่างเลยนะคะ

หลายๆคนค่ะตอนนี้ก็มาให้ความสำคัญนะคะ
โดยการใช้สินค้าอย่างคุ้มค่าและยั่งยืนสูงสุดนะคะ
หลายๆคนนะคะอาจจะเริ่มกังวลว่าเราจะต้องใช้ชีวิตยากขึ้นไหม

ไว้มากกว่า สามร้อย แบรนด์ค่ะ

และนอกจากนะคะจะมาเลือกช็อปได้แล้ว

ยงนำมือถือสแกนก็สามารถเลือกช้อปปิ้งสินค้านั้นได้เลยทันทีค่ะ
ดีมากแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าอยากจะเห็นแล้วละค่ะ
เราตามไปดูแต่ละโซนพร้อมกันเลยดีกว่า

โซนนี้นะคะจะเอาใจคนที่รักบ้านแล้วก็คนที่รักความสะอาดทุกคนค่ะ
ที่ผลิตจากธรรมชาตินะคะ แล้วก็สามารถย่อยสลายได้นั่นเองค่ะ
โอ้โห นี่นะคะ เป็นหนึ่งอย่างที่เห็นแล้วรู้สึกชอบมากๆนะคะ
ก็คือปิ่นโตรักโลกนั่นเองค่ะ
โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องใช้กล่องโฟมหรือว่าถุงพลาสติกเลยค่ะ
ทางด้านนี้ยังจะเป็นพวกผลิตภัณฑ์นะคะ
น้ำยาต่างๆในการทำความสะอาดนะคะ
เป็นน้ำยาทำความสะอาดห้องน้ำ
คือสามารถใช้ได้โดยที่ไม่ทิ้งสารปนเปื้อนต่างๆให้เราแน่นอนค่ะ
และนี่นะคะอีกหนึ่งเครื่องที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้
เพราะเครื่องนี้เนี่ยเก๋แล้วก็เจ๋งมากๆเลยค่ะ
เป็นเครื่องที่จะสามารถกำจัดพวกขยะเศษอาหารต่างๆ ที่เราทานไม่หมด

เพียงแค่คุณเนี่ยเอาพวกเศษอาหารใส่เข้าไปในเครื่องนี้นะคะ
เขาก็จะย่อยออกมาเป็นปุ๋ยแบบนี้
ซึ่งเรานะคะสามารถไปใช้ต่อได้เลยค่ะ
เป็นไอเดียที่แบบ love มากๆเลยค่ะทุกคน

เมื่อก่อนนะเวลาที่เราใช้พวกครีมอาบน้ำแชมพูหรือว่าน้ำยาต่างๆ
พอใช้หมดไปนะคะ เราก็จะต้องทิ้งขวดพวกนั้น
ซึ่งทำให้เกิดปัญหาขยะจากพวกพลาสติกต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ
แต่โซนนี้นะคะจะช่วยให้ปัญหาเหล่านั้นหมดไปค่ะ
โดยที่เราเนี่ยสามารถนำขวดนะคะที่เรามีอยู่ที่บ้านเนี่ยมา refill ได้นะคะ
ที่นี่ก็จะมีหมอนน้ำยาต่างๆนะคะ ให้เลือกหลากหลายกลิ่นเลย
หรือถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ไม่ได้พกพวกขวดต่างๆมา
ที่นี่เขาก็มีขวดน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ให้เราสามารถเลือกนะคะ
แล้วก็เติมพวกน้ำยาต่างๆเนี่ยกลับไปที่บ้านได้
จะช่วยในการรักโลกแถมราคาบอกเลยว่าน่ารักน่าคบมากๆเลยค่ะ
สำหรับใครนะคะที่อาจจะลืมเอาขวดมาแล้วก็มีขวดที่บ้านอยู่แล้วนะคะ
ทางด้านนี้เขาก็จะมีขวดพลาสติกนะคะ ที่สามารถให้เราใส่ค่ะ
กลับไปใช้ที่บ้านได้นะคะ อันนี้ฟรีด้วยนะคะ
หรือว่าใครถ้าเกิดว่ามีขวดที่ไม่ใช้แล้วแบบนี้
ก็สามารถนำมาไว้ที่นี่ได้ด้วยค่ะ
นี่ขวดเรามีพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเอาน้ำยาเนี่ยใส่กลับบ้านกันดีกว่า
และสำหรับใครนะคะที่อยากจะเป็นน้องยาย่าสองนะคะ
บอกเลยต้องมาที่โซนนี้เลยค่ะกับโซน green นะคะ
ก็จะมีต้นไม้นะคะมากมายเลยไม่ว่าจะปลูกในร่มในบ้าน
อยากจะสร้างบรรยากาศที่บ้านให้เป็นคาเฟ่เก๋ๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยิ่งควรจัดกับโซนนี้เลยนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นแหล่งที่รวมต้นไม้ที่ใหญ่มากๆที่อยู่ใจกลางเมืองเลยล่ะค่ะ
นี่ค่ะหนึ่งต้นนี้ที่รู้สึกว่าอยากได้เพราะว่ากำลังเป็นกระแสเลยนะคะ
กับต้นไม้ใบสีชมพูที่ยาย่าถือค่ะ ที่นี่เขาก็มีนะ
หรือสำหรับใครนะคะที่เป็นมือใหม่เหมือนไม้นะคะอยากจะลองเริ่มปลูกค่ะ
โอ้โห และนี่นะคะสำหรับคนที่ชอบเข้าครัวทำอาหารนะคะ ทางด้านนี้ยังจะมีซอสที่เป็นซอสแบบสำหรับคนรักสุขภาพนะคะ อย่างพวกซอสมะเขือเทศก็เป็นสูตร low sodium แล้วก็จะมีพวกน้ำจิ้มต่างๆด้วยทุกคน รวมถึงน้ำพริก บอกเลยว่ามาที่นี่ที่เดียวครบจบแน่นอนทำได้ทุกเมนูเลยค่ะ
นี่ค่ะทุกคนและทางด้านนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่เป็นสายที่ชอบทานน้ำผักผลไม้นะคะ ที่นี่ค่ะยังจะมีน้ำผักผลไม้จากดอยคำนะคะ เดี๋ยววันนี้เราต้องซื้อกลับบ้านแล้วแหละมีเยอะขนาดนี้
บำรุงผิวหน้านะคะ ฟื้นฟูผิวที่ขาดน้ำให้กลับมาชุ่มชื่นอ่อนกว่าวัยได้นะคะ
ที่สำคัญนะคะ ราคาไม่แพงอย่างที่คิดด้วยค่ะ ส่วนโซนต่อไปค่ะจะเอาใจสายเท่สายเก๋กันบ้างนะคะ กับโซน Upcycle นั่นเองตามมามาเลยค่ะ
อืม อ่านของแบรนด์นี้รู้สึกน่าสนใจมากๆนะคะ กับแบรนด์ทะเลจรค่ะ เขาบอกว่ารองเท้าอันนี้นะคะ ผลิตมาจากขยะที่เก็บได้จากท้องทะเลค่ะทุกคน
ซึ่งผลิตโดยองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรนะคะ รายได้ทั้งหมดจากการขายนะคะ จะไปช่วย สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยนะคะ
โดยการนำเอาเสื้อผ้าที่เรามีอยู่แล้วนะคะ มาแลกเปลี่ยนดีไซน์เก๋ๆกันค่ะ
เขาบอกว่าอันนี้นะคะทำมาจากเส้นใยนะคะที่เป็นใยไผ่นั่นเองนะคะ
เกิดขึ้นได้ยากขึ้นนะคะ แล้วก็ยังช่วยปรับอุณหภูมิได้
ใส่แล้วก็คือจะเย็นสบาย
โห แล้วแบรนด์นี้นะคะเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่น่ารักมาก ๆ เลยนะคะ
กับภูครามนั่นเองค่ะ เขาบอกว่าเป็นแบรนด์ที่ทำผ้าฝ้ายมาย้อมสีค่ะ
แล้วก็ถักทอขึ้นมาซึ่งเป็นแบบว่าฝีมือของคนไทยเลยนะคะ
มาถึงโซนสุดท้ายของเรากันบ้างนะคะ เอาใจสาย craft กันบ้างค่ะ
กับโซนคายนั่นเองนะคะ ซึ่งโซนนี้นะคะเขาก็รวบรวมฝีมือภูมิปัญญาชาวบ้านแบบสร้างสรรค์ค่ะ
จากวัสดุธรรมชาติเอาไว้นะคะ แล้วก็ยังได้ช่วยสนับสนุนนะคะ
ชาวบ้านแล้วก็ชุมชนอีกด้วยนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ในนี้นะคะ ก็จะเป็นของแบรนด์ภูฟ้าแล้วก็ดอยตุงนั่นเองค่ะ
หลายๆคนนะคะอาจจะคิดว่าผลิตภัณฑ์ของดอยตุงจะมีแต่พวกแบบอาหารของกินเพียงอย่างเดียวนะคะ
จริงๆ พวกงานคราฟต์เขาก็มีค่ะดูสิ อันนี้เป็นเซตแบบปูนปั้น เครื่องครัว เครื่องชามต่างๆ ซึ่งดูสวยงามมากๆค่ะทุกคน
และสำหรับภารกิจของเราในวันนี้นะคะ ทุกคนมาจะพาทุกคนมาช้อปปิ้งกันค่ะ
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ ตามมายมาเลยค่ะ

หลังจากที่เราช้อปปิ้งทุกอย่างไปนะคะ แล้วเราก็สแกนบาร์โค้ดเรียบร้อยแล้วนะคะ
ตอนนี้เราก็แค่กดค่ะ
เพียงเท่านี้นะคะทุกคนเห็นไหมคะว่าสะดวกสบายง่ายมากๆเลยค่ะ
รวมถึงใครที่กลับบ้านไปแล้วรู้สึกว่าอยากจะได้ของเพิ่มเติมนะคะ
วันนี้ค่ะเดี๋ยวไม้ต้องขอตัวไปช้อปปิ้งต่อสัก สองถึงสาม เซตอีกแล้วค่ะ
วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย